เรื่องของผู้ชายใจดีคนนี้เขาออกเรือไปหาปลากลางทะเล
แต่สุดท้ายไม่ได้ปลานะคะไปเจอตูบสี่ขาอยู่กลางทะเลแทน
แล้วก็อย่างที่บอกงานนี้ไม่ได้ปลาได้หมากลับมาแทนค่ะ
นี่แล้ว

ไอ้หมา

มา มาเลยเร็ว

เร็วเร็วเร็วมา จับจับหนังจับหลังจับคอจับคอจับหลัง

จับหลังคอ ขาก็ได้เอา ขาก็ได้
เชือกคล้องไหม เชือก
ของไม่ลง ระวังระวัง
เอ้าไปลอยยังไงอยู่กลางทะเลนะนะ

เอออะมาไล่เลี่ยงกันว่าน้องหมาตัวนี้มาอยู่กลางทะเลได้ยังไง
แต่ว่าดูไปก็ลุ้นไปนะคะว่าเขาจะช่วยขึ้นมาได้สำเร็จหรือเปล่า

เขาโพสต์คลิปเอาไว้ตามหาเจ้าของน้องหมาสีดำตัวนี้
หลังจากที่เขาออกเรือไปตกปลา
แล้วเจอมันว่ายน้ำอยู่กลางทะเลก็เลยช่วยเอาตัวมันขึ้นมาบนเรือ
คาดค่ะเขาคาดการณ์แบบนี้คุณ
บอกว่าน่าจะมาน่าจะตกจากเรือโป๊ะแถวแถวเกาะมะขามที่เกาะสีชังชลบุรีค่ะ
เขาก็เลยนำเรื่องราวนี้มาโพสต์เอาไว้แล้วก็มีการแชร์ต่อกันไปเป็นจำนวนมาก
หลังแชร์กันไปเนี่ยนะคะเจอด้วยแหละเจอเจ้าของน้องหมาตัวนี้นะคะ
เขาออกมาแสดงตัวว่าเขาเป็นเจ้าของแล้วเขาก็บอกว่า
หมาตัวนี้ชื่อว่าเจ้าอ้วนมันตกมาจากเรือโป๊ะจริง
ตอนนี้เจ้าของเขาออกทะเลไปไกลแล้วไปไกลเลย
อีกสิบวันเนี่ยคาดว่าจะเข้าฝั่งที่เกาะสีชัง
ตอนนี้ขอฝากเจ้าตัวนี้ไว้กับเจ้าของเฟซบุ๊กดูแลไปก่อน
เดี๋ยวกลับเข้าฝั่งแล้วเขาจะรีบมารับตัวเจ้าอ้วน
กลับไปดูแลทันทีค่ะ

อ้วนผอมไปเลยนะช่วงนี้
ว่ายน้ำเก่งเหมือนกันนะ เก่งมาก